ท่านผู้ชมครับยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มวัยสิบเก้าปีคนหนึ่ง
ที่เป็นพนักงานสถานบันเทิงที่หัดใหญ่สงขลาได้ไหมฮะคือน้องเขาเลิกงานประมาณสักตีสอง
ค่ะนะครับวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะครับ
หลังเลิกงานก็กำลังจะเดินกลับที่พักนะฮะก็ดูโทรศัพท์มือถือไปด้วย อืม
เนี่ยฮะปรากฏว่ามีชายสองคนตรงเข้ามาครับ ใช้เก้าอี้กระหน่ำตีเขาที่ศีรษะ ค่ะ
แทงด้วยนะ แล้วก็ชิงกระเป๋าสตางค์ไปนะครับ
มีเงินสดอยู่สองร้อยห้าสิบบาทมีบัตรเอทีเอ็มมีบัตรประชาชน
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะครับตอนนั้นก็เดินอยู่ที่ถนนสามชัยในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะฮะ
คือเงินเนี่ยคงไม่เยอะหรอกสองร้อยห้าสิบบาท นะ ค่ะ
แต่โอ้โหถ้าดูจากสิ่งที่เขาต้องเจอเจอเนี่ย
คือถ้าเจ็บหนักถึงขั้นพิการหรือว่าตายไปเนี่ยจะทำยังไงไอ้พวกนี้มันไม่คิดถึงอะไรเลยนะฮะ
จะได้เงินมากน้อยมันไม่สนใจอะ มันทำร้ายเขาอย่างเดียวแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
แล้วก็หลบหนีไปกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ผู้ชายที่ถูกทำร้ายชื่อนายอัศจรรย์สาแหละอาดำอายุสิบเก้าปีนะครับ
และล่าสุดวันนี้ครับตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ทั้งสองคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดที่ไปทำร้ายเขาอย่างโหดเยี่ยมแล้วก็ชิงทรัพย์สินไปนะครับ
กับนายรอซีมะกาอายุยี่สิบเก้าปีตำรวจสภหัดใหญ่จังหวัดสงขลาไปจับได้นะฮะ
ก็ทั้งสองนี่ก็ มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนแล้วครับตำรวจก็แกะรอยจนตามจับกลุ่มได้
นายพญาเนี่ยถูกจับได้ที่ร้านเกมย่านถนนทุ่งเสา ส่วนนายรอซีตำรวจตามไปจับได้ที่แผงพระ
ใต้สะพานลอยข้ามทางรถไฟหาดใหญ่ แล้วก็พาทั้งสองไปตรวจค้นที่พัก
เจอของกลางหมดครับเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
กล้องวงจรปิดตามชุดนั้นเลยแล้วก็มีดเล่มนี้ครับที่แทงผู้เสียหาย
ทั้งสองคนยอมรับสารภาพ ว่าเป็นคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดที่ก่อเหตุจริงนะครับ
โดยนายพญาที่เป็นคนใช้เก้าอี้ฟาดผู้เสียหายนะบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุ
ได้ชวนนายรอซีออกไปตระเวนหาเหยื่อเพื่อชิงทรัพย์ ออกไปเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
โดยไปนั่งอยู่แถวถนนสามชัยเห็นผู้เสียหายเดินมาคนเดียวนะฮะ
แล้วก็กำลังก้มดูโทรศัพท์มือถืออยู่ก็เลยเดินตามหลังแล้วหยิบเก้าอี้เหล็ก
จากร้านอาหารที่อยู่ริมถนน ฟาดเข้าไปที่ศีรษะเขา
ส่วนนายรอซีตามไปนะฮะอันนี้ก็หนักพอกัน
เพราะว่าเป็นคนใช้มีดแทงเขาโอ้โห แล้วก็เอากระเป๋าสตางค์เขา

นายพญาบอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะ
ต้องการหาเงินใช้ไม่มีงานทำ
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุขโมยรถมาแล้วสองครั้ง

ส่วนนายรอซีไม่มีงานทำเช่นกันนะ
ก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษผู้เสียหาย
ตรงหน้าเซเว่นนั้นน้องใครใครเป็นคนทุบก่อนหรือว่า แล้วน้องได้รู้จักเขาไหมหรือว่า แล้ว ผมครับเป็นคนทุบก่อน ไม่รู้จักครับ

เดินเดินตามหลังเขา
นานไหม เดินไป ห้านาทีได้ ประมาณสองสามนาทีได้.

แล้วก็แล้ว หยิบหยิบไอ

รู้จักเขาก่อนหน้านี้ไหม

ว่าเขารู้แล้วว่าสังคมไม่ให้โอกาสอยู่แล้ว

มันสุดกว่าเหตุแล้วที่สำนึกได้
ถ้าคนเราก็ทำไม่ได้มันก็ทำมันอย่าง
ครับเหมือน แล้ว

ทางรัชธรรมเขาก็ฝึกอาชีพอะไรให้หมดนะฮะ

มันไม่ได้สำนึกอะไรเลยฟังจากที่พูดเนี่ยคือ

ใช่ก็ไปเดินหาเหยื่อคือตั้งใจไปเดินหาเหยื่ออยู่ริมถนนนะ
เห็นใครมาคนเดียวเนี่ยมันก็ใส่เลยอะ
แล้วทำร้ายเขาโดยไม่สนใจว่าเขาจะเจ็บขนาดไหน

ส่วนผู้เสียหายนะครับนายอัศจรรย์บอกว่า
ก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีทั้งสองเนี่ย

และขอให้ทั้งสองกลับตัวกลับใจเป็นคนดี

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย

ผมสามารถจะเป็น

คือมันจงใจมันพยายามฆ่าชัด

ผู้ต้องหาบอกว่าสำนึกผิดแล้วขออภัยไม่อยากทำผิดอีก

ประวัติมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ